มาแฟนน้ำน้ำเรื่องของเรามันดีกว่านี้ฉันขอโพสต์แล้วเมื่อวานเขาโพสต์กันสนั่นก่อนเลยอ่ะ
ค่ะภูเก็ตต้องระเบิดนะคะน้องนัททีมข่าวของเราไปมานะคะ
รอบชุดว่ายน้ำดูนะคะแต่ละคนอวดหุ่นสับกันมาเลยค่ะ
มั่นใจสุดๆโอ้ สะบัด ดิฉัน จับตานะคะเบอร์ ยี่สิบสอง น้องคิมนะคะ ตัวเต็ง สามสิบเอ็ด มีเรียมนะ
มามืดอยากให้ดูเบอร์ สามสิบแปด น้องเรนนะคะ ส่วนคนอื่นก็ปั๊วมากเลยนะคะ
ปั๊วขนาดไหนไปชมภาพเธอหมุนติ้วสวยอุ้ยจัดไปเลยค่ะ
คิดว่าตัวเองจะทำได้ดีและเต็มที่ได้ขนาดนี้เพราะว่าก่อนนี้คือไม่สบาย
แล้วก็รู้สึกว่าเฟลล์กับตัวเองรู้สึกว่ามีความกังวล
แต่ว่าพอเรารู้สึกว่าเราก็เต็มที่ที่สุดในของเราแล้วเราก็ดีที่สุดในแบบของเราแล้วค่ะ
เฉพาะเลยแล้วก็มีสีสันเยอะแยะมากมายเลยเนาะ
ทุกคนใส่ก็จะแบบหุ่นดีหน่อยเพราะมี cutting ที่แบบสวยมาก
ใจให้พวกเราด้วยนะคะพวกเราทุ่มเทค่ะ เชียร์ต่อไป
ทางด้านผู้จัดพี่ตีก็มีดราม่า

เปลี่ยนสถานที่จากสวนนงนุษย์นะคะมาเป็นธันเดอร์โดมวันที่ ยี่สิบเก้า นี้
แฟนนางงามด่าเยอะเพราะว่าไปซื้อเขาเลยไปเช่าไว้

เมาส์ไปอีกว่าล็อกมงกุฎจริงหรือเปล่าพี่ตี

แล้วก็เป็นไปได้ว่าการการการ perform บนเวทีของเรา
เป็นการเปลี่ยนแปลงที่เราไปพัฒนาไปในสิ่งที่ดี ก็ขอให้ว่าถ้าผิดหวังกับการเชียร์คนนั้น
ก็ขอให้เทแรงใจมาเชียร์ให้กับคนคนนั้นที่เขาได้